ชาวบ้านกาญจนบุรีบอกเอาอีกแล้ว

จริงทริปสายบุญชวนกันไปทำบุญมันเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะคะ
แต่เขาบอกว่าแบบนี้ก็ไม่ไหว
เป็นแก๊งมอเตอร์ไซค์หลายสิบคันเลย

ชื่อเดี๋ยวนะเขาตั้งชื่อทริปเอาไว้แบบนี้ค่ะ

บอกอย่างชัดเจนเลยว่าเราจะไม่ใช้ความเร็ว

เราจะไปเป็นขบวนน่ารักเรียบร้อยไม่ฝ่าไฟแดงอะไรทั้งนั้น

แล้วก็ขี่หวาดเสียวนอนหมอบขี่ก็มี

ขี่ชนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ชาวบ้านจนเขาเจ็บ

ก็จะเห็นเลยว่าชนกันแบบล้มกลิ้งเลย

เขาบอกว่าเป็นแก๊งรถซิ่งสายบุญ
เอารายละเอียดแรกเริ่มก่อนที่เขานัดกัน

สร้างห้องน้ำเตาเผาขยะและไฟสองทาง

ในอำเภอศรีสวรรค์จังหวัดกาญจนบุรี
รวมตัวกันที่ปั๊มน้ำมันหลายแห่งในตัวเมือง

แต่ละคันต้องถูกต้องตามกฎหมาย
เลยนะว่าต้องขี่เป็นขบวนเข้าด่านได้เลย

ไม่หลบหนีไม่ย้อนสอนไม่จอดหน้าด่าน
ขี่เข้าไปได้เลยแล้วเจอกัน
ถามชาวบ้านโอ้โหชาวบ้านบอกว่า
ก็ได้ยินเสียงเบิ้ลท่อมาตั้งแต่เช้ามืดแล้วนะ

โอ้โหจนกระทั่งเจ็ดโมงเช้า
กลุ่มสายบุญแก๊งนี้ขี่พุ่งชนท้ายมอเตอร์ไซค์ของน้องวัยสิบหกปีน้องผู้หญิง
น้องนี่ล้มคว่ำได้รับบาดเจ็บ

นำรถคันเกิดเหตุขึ้นรถตู้แล้วก็หนีไป

รถคันที่ไปชนน้องแต่ไม่ได้นำรถน้องขึ้นนะ

ต้องฟังความสองข้างใช่ไหมคะว่ามันมีอะไรยังไงหรือเปล่า
เผื่อทางฝั่งแก๊งทริปสายบุญที่เขาอยากจะชี้แจงด้วย

แก๊งทริปสายบุญเขาเอารถขึ้นรถตู้ไปนะ

แฟนของน้องผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บเขาก็ชี้ดูพี่ดู
พี่เห็นยางล้อรถแฟนผมไหม
มันยุบเข้าไปแบบนี้เลยอะนี่คือการชนท้ายแบบล้อยุบอะพี่

ขี่รถจะไปทำธุระโดนชนท้ายโครมเข้าไป
แฟนผมได้รับบาดเจ็บถลายไปกับถนนเลยนะ
กู้ภัยเนี่ยเป็นคนที่มาช่วยประถมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาล

ยกรถคันที่มาพุ่งชนรถแฟนผมขึ้นรถตู้แล้วหลบหนีไปเลย
พูดแค่ว่าเดี๋ยวกลับมาเคลียร์

ชนเขาจนล้มกลิ้งแล้วเป็นน้องผู้หญิงด้วย

เอาจริงนะไอ้เรื่องทำบุญผมว่าก็ดี

ขับมาชนตรงไหนพี่เกี่ยวข้างๆเหรอ ชนข้างล่างเลยครับ ใช่ครับอยากให้เลิกกันได้แล้วครับไอ้วิ่งทิปแบบนี้ อยากแล้วก็อยากให้ออกมารับผิดชอบได้หลายเรื่องด้วย ครับผมแค่นี้ครับ ใช่ครับ ชนเลย อืม อืม คือทำให้คนอื่นเดือดร้อน แล้ว
ครับหนีไปแล้วใช่ครับเอารถตู้มาแล้วก็ยกรถเครื่องขึ้นไปแล้วก็ขับไปแล้ว
แล้วมันมีรายงานเพิ่มเติมมาอีกอะค่ะว่า

ตามเส้นทางที่แก๊งซิ่งสายบุญนี้วิ่งผ่านอย่างต่อเนื่องนะคะ
ว่าทริปนี้มีกลุ่มต่างทั่วประเทศกว่า เจ็ดพัน คัน

เบื้องต้นตำรวจเรียกสอบรถต้องสงสัยแล้ว
เพื่อให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คือคนก็ถามว่าเอ๊ะเป็นแก๊งที่เคยได้ยินชื่อบ่อยหรือเปล่า
อันนี้ไม่ได้รับการยืนยันมาเดี๋ยวจะหาว่าไปปรักปรำเขา
ก็เดี๋ยวลองให้ตำรวจตรวจสอบกันดูก่อน
เนี่ยดูสภาพสิคือต้องชนท้ายแรงขนาดไหนก่อน
วงล้อข้างในยุบหักเข้าไปแบบนี้
ประเด็นคือชนคนเจ็บเนี่ยนิดนึงเนาะลงมาดู

คือคุณมากันตั้งหลายคนแล้วน้องผู้หญิงคนเดียวเอง

เมื่อไหร่คะเมื่อคุณสร้างห้องน้ำเสร็จเหรอคะ